โอเคนะมาถึง part ของตะลึงตึงตึง

มีใครได้ไปดูไหมครับ สนุกไหมครับ ผมพี่

ตอนนี้ก็ถ้าไม่มีงานก็คงไม่ไม่ทำอะไรอยู่ที่บ้าน

แบบพังๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย

สายตาเสียงกรี๊ดหรือว่าแบบกำลังใจที่เขาให้มา

ในวันนั้น พอใจไหมคะโชว์ที่ออกมาคอนเสิร์ต สนุกครับสนุกเป็นประสบการณ์ที่ที่ดีมากๆ แล้วก็
การได้ทำงานกับกับทีมงานที่แบบเป็นมืออาชีพด้วย

ได้มีไอเดียได้มีการพัฒนา

ผมก็ให้เวลากับตรงการการซ้อมการอะไรเนี่ยค่อนข้างเยอะมากเหมือนกัน
คือช่วงนั้นก่อนหน้าก็แทบจะไม่รับงานเลยอะไรเงี้ยครับ
ก็พยายาม ซีเรียสกับตรงนั้นให้มากที่สุด
เราก็ไม่อยากที่จะแบบ ปล่อยอะไรไปให้มันแบบ มีความผิดพลาด
หรือว่าทำให้ทุกคนแบบ กลายเป็นข้อบกพร่องอะไรอย่างนี้

Part ไหนที่แบบรู้สึกว่ายากที่สุด จ
จริงอะยากทุก part ครับช่วงเปิดโชว์ก็ถือว่ายาก
ทำยังไงให้แบบคนดูไม่เบื่อ

นั่นก็เป็นเป็นโจทย์ที่เราเราก็ต้องต้องทำใช่
แต่ว่า โดยรวมแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ไป ร่วมสนุกในวันนั้น
ดีครับดีใจที่ทุกคนให้ให้เกียรติมาครับผมทุกๆคนเลยแล้วก็

เสียงกรี๊ดที่ได้ยินดังที่สุดก็คือพี่ก้องสหรัฐ
อะไรเงี้ยตอนที่พี่ก้องขึ้นมาก็น่ารักครับพี่ก้องน่ารัก
พี่อีทโปงลางพี่ปั๊บโปเตโต้พี่แอมนะฮะน้องเอย่ายูบอยทีเจ
Part ที่ถูกโฟกัสมากที่สุดกับน้องญาญ่า
จริงแล้วทุกคนก็คงรู้อยู่แล้วว่าน้องญาญ่าจะมาเป็น guest ที่ที่เราเปิดเปิดเปิดเผยไปแล้วตอนแรกครับผม
ใช่ครับแฟนคลับส่วนหนึ่งที่ที่มาก็เป็นแฟนคลับน้องญาญ่าด้วยครับ

มันก็เป็นช่วงที่ที่ที่เป็นเป็นอีกสีสันหนึ่งนะฮะในในคอนเสิร์ตก็
พี่ชอตก็ได้ให้ไอเดียว่าเออเราจะทำยังไงให้ให้มันดูแบบ ดูสนุกด้วยดู
ได้เรียนรู้เรื่องราวของของเราสองคนในระดับหนึ่งไปด้วยในตัวอะไรเงี้ยครับผม
ใช่ก็เลยเป็นอย่างที่ทุกคนเห็น

ก็รู้สึกสบายใจเพราะว่าทุกๆคนที่ไปในคอนเสิร์ตวันนั้นเขาก็ไป
คือเขาเป็นแฟนคลับเราเขาไปให้กำลังใจเราเขาอยู่กับเราแล้ว
เราก็เลยรู้สึกสบายใจที่เราจะพูดอะไรบางอย่างที่เราก็อยากจะ
อยากจะบอกแฟนคลับด้วยอยากจะบอกน้องยาย่าด้วย

คือไม่มีสคริปต์ ไม่อืมสคริปต์

แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเกิดขึ้น
อารมณ์ตรงนั้นเองอะไรอย่างเงี้ยวันแรกกับวันที่สองก็ไม่ได้เหมือนกันซะทุกอย่าง
ผมใช่ พูดเองเขินเองไหมคะ เขิน
ก็รู้สึกเออรู้สึกดีเพราะว่าเราก็ได้บอกคนที่เขารักเราด้วย
ก็เขาเขาก็คงดี เขาคงรู้สึกดีอะฮะเออแต่ว่าปกติก็ก็หวานปกติ
มามามาร่วมงานกันนะครับผมจริงๆแล้วก็ก็อย่างที่บอกคือแฟนคลับส่วนหนึ่งที่ไปในวันนั้นก็เป็นแฟนคลับน้องด้วย
ขอบคุณน้องญาญ่าที่ที่ตั้งใจทำทุกอย่างตามที่ที่ ผู้ใหญ่หรือว่าการได้ดีไซน์ทุกอย่างออกมาเนี่ยเป็นเป็นไปตามแบบนั้นอะไรเงี้ย
ก็ขอบคุณน้องที่ที่ให้พื้นที่บุคคลเหล่านี้ได้ทำงานกับน้องในแบบนั้นด้วย ก็ถือว่าเป็นอีกอีกการแสดงหนึ่งที่เราได้ได้ได้ทำเพื่อนำเสนอให้กับคนที่ได้ไปดูในคอนเสิร์ต special จริงๆ
แต่ว่าถ้ามันอาจจะเกิดการหลายๆคนอาจจะ มองว่าอาจจะไม่เหมาะสม เกินเกินงามนะฮะอาจจะดูแบบว่าไม่ดีเท่าไหร่อันนี้ก็ผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับจริงๆเราก็เราก็ไม่ได้มองตรงจุดนี้ว่า ว่าว่าจะเป็นเป็นเป็นจุดที่ทำให้ให้ภาพลักษณ์ของน้องเสียหาย
เพราะว่าเราก็อยากจะทำให้เป็นงานที่เป็นการแสดงที่ที่เปลี่ยนไปจากเดิมในระดับหนึ่ง และอีกอย่างหนึ่งการไล่เรียงลำดับของ sequence ของอารมณ์ของซีนต่างๆ ของเพลงต่างๆ
เพลงเพลงหนึ่งมาตุ้มเดียวจบอย่างนี้ไม่ใช่ ทุกอย่างมันคือการร้อยเรียงเรื่องราวไปจนจนถึงจุดจุดสุดท้ายของ
เสื้อผ้าท่าเต้นนะครับก็มีการซ้อมมีการฝึกฝนกันอยู่แล้ว
ในตรงนี้ทำยังไงให้ออกมาดูพอเหมาะพอดีให้มันดูดู สวยที่สุด
เข้ากับเพลงที่สุดอะไรอย่างเงี้ยก็มีการซ้อมกันอยู่แล้วตรงนี้
คุยครับคุยคุยต้องคุยอยู่แล้วเรื่องเรื่องนี้ก็มีการปรึกษากันอะไรอย่างนี้ด้วย
โดยส่วนตัวก็ก็เป็นห่วงว่าเป็นห่วงเขาอยู่แล้วว่าเออแบบเขาจะเครียดหรือเปล่าอะไรซึ่งซึ่งตัวจริงๆเขาก็เขาก็เครียดอยู่แล้ว
หมายถึงว่าแบบบางคนก็ด่าแบบใช้วาจาที่ ไม่ค่อย ดีเท่าไหร่อะไรเงี้ยเออไม่รุนแรง
ก็ให้กำลังใจน้องนะครับแล้วก็เราพร้อมที่จะ support เขาไม่ว่าจะทางใดทางหนึ่ง
ตอนที่ซ้อมไม่ได้รู้สึกว่าภาพมันดูรุนแรง เกิน ไปอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ มันจะเอ่อ ดู ไม่
ไม่รู้สึกครับ
แต่เขาก็บอกว่าถ้าไม่ใช่คอนเสิร์ตผมเขาก็คงไม่ทำแบบนี้ให้ให้กับใครอยู่แล้ว
อันนี้คือเชื่อมั่นในทีม งานมาก ในการในการโชว์ เหมือนเขา ไว้ใจเราด้วยอะไร
เอ่อเชื่อมั่นกับทีมงานไหมเชื่อมั่นครับ

ประสบการณ์ของผู้ใหญ่ก็ก็ก็

ผมผมก็เลยแบบไว้ไว้ใจกับทุกคนอยู่แล้วแล้ว

ไม่ได้เตรียมใจว่าจะเกิดอะไรแบบนี้ขึ้นนะครับผมเราก็ อยากจะให้ทุกๆคนที่จ่ายตังค์ไปดูได้มีความสุขแค่นั้นเองนะครับผมแค่นั้นเอง จริง ๆอืมเรานอยกับความรู้สึกของญาญ่ามากกว่าเราไม่ได้นอย กับ ว่าเอ้ยเดี๋ยวคนจะมา ด่าเราหรืออะไรถึง ขั้นหน่อยไหมคะ เราเป็นห่วงความรู้สึกของน้องมากกว่าเพราะเขาก็อุตส่าห์มาทำโชว์นี้ให้กับเรา

อย่างวันแรกที่มันมีภาพออกไปมันตกกับวันที่แสดงวันที่
ผมไม่รู้เรื่องเลยจนกระทั่งวันสุดท้ายนะฮะก็มีการพูดคุยกันเกิดขึ้น
อันนี้ผมไม่รู้เรื่องมาก่อนแล้วก็ผมก็ยังไม่ได้เห็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นอะไรยังไง
เพราะวันนั้นก็ก็ยังยัง ยังเพิ่งเสร็จคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยครับผมหลังจากนั้นก็เริ่มได้ถามคุยกันถึงเรื่องปัญหาที่เกิดขึ้น
ครับผมแต่ว่าจริงๆแล้วพอโชว์มันออกไปแล้วใช่ไหมครับ คนหลายๆการจะแก้ไขอะไรมันก็คงไม่ได้นะฮะแต่ว่าที่ดีที่สุดคือเราก็อธิบายในเหตุผลที่เราที่เราได้เตรียมงานมา
เหตุผลของเราอะไรเงี้ยซึ่งแต่ละคนก็มีเหตุผลของตัวเองเป็นธรรมดาอยู่แล้วอันนี้ผมเข้าใจในมุมของเสียงวิพากษ์วิจารณ์อยู่แล้วครับผม
อ่าก็ก็น้อมรับไว้ขอบคุณมากๆครับ ตอนซ้อมคือแม่ปลาก็ไป ไปด้วย ก็ไม่ได้มีคอมเมนต์อะไรหรือว่า ใช่ครับใช่ครับทุก ทุกคน เอ่อ ในเรื่องของการคุยเรื่องงานในส่วนลึกเนี่ยจะเป็นทาง
ผู้ใหญ่กับผู้ใหญ่แม่ปลาจะคุยกับทางพี่ชอตเองกับกับตัวของพี่ก้อยเองอีกคนนึงซะมากกว่านะครับ
แก้ไขอะไรเองโดยส่วนตัวผมก็ไม่ได้นะฮะก็ก็ปล่อยให้เป็นความสบายใจของคุณแม่ดีกว่า

จริงเลยในมุมมองของผมผมรู้สึกว่านั่นคือการแสดง
มันมันคือโชว์โชว์หนึ่ง
ก็เลยไม่ได้คิดถึงเรื่อง เพศไม่ได้คิดถึงเรื่องเซ็กซ์ไม่ได้คิดถึงเรื่องอะไร

เป็นโชว์มากกว่า อย่างญาญ่าบอกว่าเอ่อคนดูเหมือนผู้ปกครองที่จะคอยติชมอะไรอย่างเงี้ยณเดชน์คิดเห็นเหมือนกันไหมคะ? อืม

มีส่วน มีส่วนสำคัญนะครับผม
เสียงวิพากษ์วิจารณ์ของคนดู แล้วก็ความรู้สึกที่คนดูได้รับ
อันนี้ก็ยังถือว่าเป็นเป็นเหมือนกับการทำโพลการทำบทสำรวจ
ใช่ไหมฮะเพราะทุกคนก็อยากจะรู้ว่าทำแบบนี้ออกมาเป็นยังไง
ละครเรื่องต่อไปจะให้ใครเล่นดี

ฉะนั้นเนี่ยอย่างที่น้องได้พูดไปคือน้องตอบคำถามดีมากนะครับ

คือ การการรับฟังคนดูก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เรารู้ว่า

กับสิ่งสิ่งนั้นที่เราได้แสดงออกไป
ก็อาจจะเป็นการกลับมานั่งทำการบ้าน
ดูซิว่าเอออะไรเหมาะอะไรไม่เหมาะ